ส่วนข่าวแรกนี่ไม่ดีครับ
เพราะว่าไปเจอศพนักท่องเที่ยวพลัดตกจากผาเดียวดาย ค่ะ

คือไปพบว่ารถของเขาเนี่ยนะฮะจอดทิ้งอยู่ที่ฝุ่นขึ้นแล้ว
เป็นนุ่มใบเกอร์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
แล้วก็มันมีข้อมูล
แต่ยังไม่มีการสรุปว่าตกลงเขาตายเพราะอะไร

แต่ตกเองหรือว่าเป็นอุบัติเหตุ

อยู่ใต้ผาเดียวดายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
หน้าผาชั้นแรกเนี่ยซึ่งสูงประมาณหกสิบเมตรครับ
ผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบปี
สภาพศพนอนหงายครับสวมเสื้อคลุมสีดำนะฮะ

เรื่องต้นมีบาดแผลบริเวณท้ายทอยแล้วก็ข้างศพนะครับ
มีหน้ากากอนามัยหนึ่งอันห่างจากศพไปสองเมตร

เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเราจำลองลักษณะการที่เราพบศพผู้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
จึงสามารถจะนำศพขึ้นมาได้
ขณะที่ด้านบนครับไปเจอรถจักรยานยนต์ทะเบียน เก้า กไก่สฤษี สี่สี่แปดสี่ กรุงเทพมหานคร
ฝุ่นเกาะแล้วเนี่ยฮะจอดฝุ่นเกาะแล้วครับ
แล้วก็มีหมวกกระน็อกวางอยู่เห็นไหมฮะ
สีดำดำแดงนะครับแล้วก็คาดว่ารถคันนี้แหละเป็นของผู้เสียชีวิต
ตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองรถคือนายทัศน์พงศ์พงมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เขาเป็นชาวอ่างทองฮะ
ก่อนพบศพเนี่ยนายสว่างกองอินท่านภูมิในการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์เขตหนึ่ง
ได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวว่าพบรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวจอดไว้แต่ไม่พบเจ้าของเกรงว่าจะเกิดอันตราย
จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยของอุทยานช่วยกันค้นหาแบบนี้แหละฮะแล้วก็ตรวจสอบบริเวณโดยรอบ
คือพอมองลงไปด้านล่างปั๊บหน้าหน้าผาเนี่ยนะมันเห็นลิบลิบลิบลิบเฮ้ย ร่างคนหรือเปล่า
จึงรีบให้กู้ภัยเนี่ยเดินเท้าค้นหาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
พันจ่าอากาศเอกจารุวัฒน์เวิร์ดสูงเนินทหารกรมควบคุม การ ปฏิบัติการทาง อากาศ ที่ประจำการอยู่ที่ เขาใหญ่ ลูก กาไปเที่ยวนะ พาไปได้ พอได้
เล่าบอกว่า ช่วงเย็น ยี่สิบ มกราคมครับเห็นรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวจอดอยู่ที่ลานจอดรถทางเข้าไปผาเดียวดายนี่แหละ
เป็นของนักท่องเที่ยวนี่แหละก็ไม่ได้เอะใจอะไรกระทั่งมีนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปที่ผาเดียวดาย
มองลงไปเห็นอย่างที่ผมเล่ามาเฮ้ยมันคนหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจครับนะครับก็เลยให้ขอแรงช่างภาพที่ไปถ่ายภาพสัตว์ป่าน่ะ
บอกพี่ใช้เลนส์ซูมดูหน่อย คนเหลืออะไร ปรากฏว่าเป็นร่างผู้เสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับ นอนอยู่ข้างล่าง จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ให้มาตรวจสอบ
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณด่านเขาเขียวนะฮะ คือมันมีภาพว่า เขาคนนี้ นะครับขี่รถเข้ามา ทางขึ้นไปผาเดียวดาย แล้วก็พบว่าผู้ตายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวผ่านจุดดังกล่าวตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ขณะที่เจ้าหน้าที่อุทยานระบุว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเข้ามาในพื้นที่เมื่อประมาณสองวันก่อนเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ฝุ่นเกาะแล้วนะครับเมื่อโทรถามนะฮะไปสอบถามญาติของนายทัดพงศ์ที่จังหวัดอ่างทองก็ได้ความแบบนี้ครับแต่ยังไม่ใช่ข้อสรุปนะฮะคุณผู้ชมฮะ คือญาติเนี่ยโทรติดต่อผู้ตายได้เมื่อ
วันก่อน ซึ่งผู้ตายได้แต่พูดคำว่า ขอโทษ ขอโทษ แล้วก็วางสายไป ขณะที่บางสื่อก็รายงานว่าเขาเนี่ยพลัดตกลงไปเพราะว่าถ่ายเซลฟี่แล้วก็ตกลงไป ฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องรอการพิสูจน์อีกครั้งครับ ค่ะ